วันนี้เนี่ยจะมีพิธีเปิดโรงเรียนไทยรัฐวิทยาร้อยสี่

เราจะพาคุณผู้ชมไปดูไปทำความรู้จักกับพื้นที่นี้กันหน่อยค่ะ
เพราะว่าอดีตโรงเรียนแห่งนี้เคยอยู่ในพื้นที่ธุรกันดาล
เราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันจากคุณสุพัตราศรีปัชชิม
ค่ะ ดับแรกเลยเนี่ย ดีใจ ว่าเรา เราอยู่นอก ถิ่นหรือในท้องถิ่นที่ ที่ไม่เจริญนะนะ
ทางไทยรัฐเองเขามองความสำคัญตรงนี้
แล้วก็เข้ามา เอ่อเพื่อจะช่วยเหลือเนี่ย
เราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าชุมชนเราเล็กอย่างนี้
หรือนอกเขตอย่างนี้เขาจะ มีความเอ็นดูนะ
แล้วก็ ชาวบ้านเองก็ดีใจ ต้อนรับแล้วก็ คือชอบมาก
ชอบมากก็

ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง โรงเรียนบ้านทุ่งกระถิน

จากการร่วมแรงร่วมใจของพระสงฆ์

ด้วยอยากเห็นลูกหลานในพื้นที่ธุรกันดาลแห่งนี้

ได้คัดเลือกโรงเรียนบ้านทุ่งกระถิ่น

โรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพื่อชุมชนในชนบท

ซึ่งได้รับความเห็นชอบจากชาวบ้านในชุมชน

ของชาวไทยรัฐวิทยา ก่อนอื่นก็

ที่ ได้ มอบสิ่งดี
ให้กับ ชุมชนในชนบท

ดังนั้น ในที่สุด
ก็โรงเรียนก็ได้พัฒนาไปเรื่อยๆเป็นลำดับ

ได้ให้ความเมตตาเข้ามา
ให้กับ บุตรหลานของชุมชนในชนบท
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐสนับสนุนงบประมาณ
สร้างอาคารเรียนเสาทงป้ายโรงเรียน
และห้องสุขาของคุณครูจำนวน สี่ล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
และในวันนี้จะมีพิธีเปิดโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อย
บ้านทุ่งกระถินจังหวัดราชบุรีอย่างเป็นทางการ
ถือเป็นคุณอุปการณ์ที่นายกัมพลวัชรพล

ได้สร้างไว้ให้กับวงการศึกษาไทย
ท่านได้รับยกย่องจากองค์การยูเนสโก
ให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
ผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชน

สารต่อปณิธานผอกัมพลวัชรพล
ด้วยการสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพิ่มอีกสิบแห่ง
ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อนุสรณ์ทองเหลือถ่ายภาพ สุภัตราศรีปัจฉิม ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน